ปฏิเหตุเตือนเป็นอุทาหรณ์กันอย่างต่อเนื่องเวลาข้ามถนนนะคะมองซ้ายมองขวาและมองซ้ายอีกทีนะ
ใช่ ถึงจะดีที่สุดเนี่ยนะคะ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าที่ชลบุรีค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เอาขยะไปทิ้ง คือข้ามฝั่งไปทิ้งเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เนี่ยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมเขาถือถุงมาเขาเอาไปทิ้งที่ฝั่งหนึ่งพอทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นจะข้ามกลับไปที่จุดตัวเองเดินมาน่ะช่วงนั้นแหละค่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะเดินมาเดินเขาก็บอกเขาดูแล้วเนี่ยนะคะแต่เลนในสุดนั่นไงมาเร็วปุ้ง
คุณชนเต็มแรงเลยคือไม่มีการเบรกเลยนะเท่าที่สังเกตดูแบบเนี้ย
นี่ค่ะ คือรถเก๋งคันที่ชะลอชะลอเขาเห็นแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้ข้ามถนนแต่ปรากฏว่ารถกระบะซึ่งอยู่เลนขวาสุดเนี่ยมองไม่เห็นไง
ว่ามีคนเนี่ยเดินข้ามถนนก็เลยชนแบบไม่ได้เบรกแบบนี้นะคะ ค่ะก็เป็นทั้งจากสาเหตุคนข้ามถนนไม่ได้มองดูให้ดีและจากคนขับรถกระบะสีแดงเนี่ยขับเร็วเกินไปด้วยเนี่ยนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นสองอุทาหรณ์เนี่ยนะคะแต่กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดเลยผู้ชายคนนี้ที่ถูกรถชนอายุสี่สิบห้าปีเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนข้าวหลามแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีค่ะ พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุไปในพื้นที่เลยนะคะ ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้พยายามปั๊มหัวใจ ตอนแรกที่ไปถึงผู้ชายคนนี้คือยังบาดเจ็บสาหัสไงปั๊มหัวใจยื้อชีวิต แต่สุดท้ายยื้อไม่ได้ค่ะ เสียชีวิตนะคะ
สอบถามนายอัธชัดคู่เจริญคนขับรถกระบะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกจากมหาวิทยาลัยขับมาตามถนนตามปกตินี่แหละ
พอถึงจุดเกิดเหตุเขาย้ำว่าเขามองไม่เห็นว่ามีคนเดินข้ามถนนตอนนั้นก็เลยพุ่งชนอย่างจังค่ะฟังเสียงคนขับรถกระบะ
แดงแล้วผมก็เลี้ยวขวามาทางเนี้ยครับผมก็มาขวาขวาตลอดครับ แล้วเขาก็เดินเหมือนแบบเดินก้มหน้ามา แล้วก็ชนผมก็เบรกไม่ทัน อืม
ก็ตามตำรวจต้องนำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติม